ก็จะไปเจอกันที่อ่างทองใช่ไหม

และอีกที่ก็คือที่จังหวัดปราจีนบุรี

ซึ่งเขาว่ากันว่านี่คือรูใหม่นะ
รูใหม่แล้วมาให้โชคแบบสดใหม่เลยจ้า

บอกแล้วเอารูบงรูบึ้งมา
รู้เก่าแล้วเคยดูแล้ว
ค่ะ อะงั้นพาไปรูใหม่
ที่หมู่สี่ตะบนย่านเรียอำเภอกบินบุรีจังหวัด
ปราจีนบุรีเหล่าบรรดาผู้มีความเชี่ยวชาญด้านตัวเลข
เขามาทำพิธีขอโชคขอลาบจากพญาบึ้ง
เขายืนยันเลยรูนี้รูใหม่
เพิ่งเปิดโครงการใหม่เฟสสอง
แล้วเป็นรูเดี่ยวสองชั้น
ข้างกันเป็นรูแฝด

มีให้ ฟรีค่าส่วนกลางสามปี

อันนี้ชื่อหมู่บ้านอะไร

กลางคืนแบบนี้เขามีการจุดทูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะ

จากนั้นมีการยกขันห้าเพื่อขอเข้ามาพญาบึ้ง
และเมื่อทำการหย่อน หย่อน

ส่วนใหญ่เขาเจอสามชุดนะ ศูนย์ถึงเก้า

เขาบอกว่ารูบึ้งที่นี่ไม่ต้องรอนาน

ถือว่าเร็วเร็วกว่าสถิติที่เราเคยเล่ามา

แต่ด้วยความที่ว่านี่รูใหม่
สดใหม่ให้ทันที

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำการขี่ออกมาอย่างว่องวัย
มทะแดม
แทมแทมแท คุณไปดูหนังเรื่องไหนกับลูกมา
ชอบดูละครเวทีช่วงนี้

ใช่ค่ะมันอลังการดีไง

อาการเป็นแบบไหนไม่รู้อาการดิฉันก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน

คุณคุณมองตาค้างแล้ว

เอาแค่นี้เลยนะมีแค่สามโตนี่นะ

เพราะส่วนใหญ่เวลาเราไปดูพญาบึ้งนู่นนี่นั่นที่ไหน
ส่วนใหญ่จะมานี่ประมาณห้า

แต่ที่นี่ให้แค่นี้พอโอเค

ยังมีอีกเยอะอีกเยอะเอา